กลับมาไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาจัดมาเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว ค่ะ
โดยเฉพาะแหมวันนี้นอกจากไปดูสาวหนุ่มนิสิตนักศึกษาแล้ว
แข่งขันฟุตบอลเมื่อสักครู่ที่จบไปธรรมศาสตร์ชนะนะครับ
เราไม่พูดถึงเราไม่พูดถึงผลได้ไหมคะ?
เราไม่พูดถึงผลเดี๋ยวให้กีฬาเขาไปบอกผลดีกว่า
คือการแข่งขันมีแพ้มีชนะเป็นปกติเราไม่ได้สนใจตรงนั้น
จุดประสงค์คือการเชื่อมความสัมพันธ์
แต่เขามีทีมชาติไงมีคุณสหรัฐอยู่เย็นอยู่ในทีมธรรมศาสตร์ด้วย

ถึงแม้ว่าปีนี้เข้มงวดมากนะคะ
เพราะว่าทางคอสชเองก็มีการร้องขอความร่วมมือมา
แต่ว่าค่ะถึงแม้ว่าจะเข้มงวดอย่างไร ทางด้านของนักศึกษาแล้วก็นิสิต
เขาก็มีวิธีในการที่จะแสดงออกในเรื่องของการล้อเลียนการเมืองการเสียดสีการเมือง
พาคุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่าขบวนปีนี้เนี่ยไฮไลท์เด็ดขนาดไหนค่ะ
พาไปดูบรรยากาศก่อนเลยนะคะสำหรับงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด
เก่ารั้วจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เสื้องานฟุตบอลประจำมหาวิทยาลัยเข้ามาภายในสนามสุพัชลาศัย
ก็เป็นการมีส่วนร่วมในกิจกรรมรวมถึงมาให้กำลังใจกับทีมนักฟุตบอลด้วยค่ะ
อย่างที่บอกไปว่ากิจกรรมเราก็มีเหมือนกันทุกปีนะคะ
ทั้งเรื่องของกองเชียร์มีการแปลอักษร
แล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์เลยขบวนพาเรทล้อการเมืองค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะทางคณะกรรมการจัดงานของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็เข้ามาดูแลความเรียบร้อยแล้วก็มาดูแลเนื้อหาของพาเหรดล้อการเมือง
ตามที่คสชขอความร่วมมือมาด้วย โดยทันทีที่ขบวนพาเหรดล้อการเมือง
นำกลุ่มนำโดยกลุ่มอิสระล้อการเมือง เจ็ดสิบเอ็ด เข้าสู่สนาม
โอ้โห ทุกคนแทบจะ standing ovation ลุกขึ้นปรบมือกันกึกก้องเลยทีเดียวนะคะ
เฉพาะตัวนี้เลย ขบวนแรกคุ้นไหมคุณ?
นี่เขาใช้ชื่อว่าเจี๊ยบเรียบอาวุธมาในโซโลแกนเจี๊ยบตัวเหลือง
เลือดแดงรักชาติไม่ฆ่าทหารไทยเชียร์สุดสายเชียร์ลุงตู่คอสช.
ซึ่งถ้าทุกคนใครที่เป็นคออินเตอร์เน็ตเป็นคนที่เล่นแฟนเพจ
เล่น Facebook เนี่ยจะรู้จักเจี๊ยบเลียบด่วนกันดี ครับ
เป็นเพจ Facebook ที่ขึ้นชื่อในทางลบ คือเจี๊ยบเนี่ยเวลาออกมาเชียร์ฟุตบอลทีมไหนทีมนั้นแพ้ทุกแมตช์ก็ไม่รู้ว่าทำไมคราวนี้
เขาก็เลยเอามาเป็นสโลแกนบอกว่าอยากที่จะให้กำลังใจคสชด้วยเจี๊ยบ อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าอยากจะสื่อว่าอะไร ต่อ มา นี่ขบวนนี้กลาแลนแบนประชาค่ะ ส่วนขบวนนี้เนี่ยก็คือเป็นการสะท้อนถึงกรณีที่ มีนัยยะ เสมอ
รัฐบาลเนี่ยดำเนินโครงการ Single Gateway แล้วก็การเซ็นเซอร์ที่รัฐบาลทำมา
อย่างต่อเนื่องโดยเป็นการอ้างเหตุผลเพื่อป้องกันการติดเกม
ของเยาวชนแล้วก็การเข้าถึงเว็บไซต์ที่ถูกกันกรองโดยรัฐบาล
ส่วนนี้ ดาร์ธเวเดอร์ใช่ไหม ขบวนนี้เขาชื่อว่า ถือตุ๊กตาทอง
ด้านไหนโกงไวเฟอร์ เป็นการเปรียบเทียบเรื่องของการคอร์รัปชัน
ที่กำลังลุกลามในประเทศไทยของเรานะคะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ทัพไม่ได้ถูกเอาผิดกับหลายโครงการเลยทั้งเรื่องของการจัดสร้างอุทยานราชพักษ์
เรื่องของการจัดซื้อเครื่อง จี ที สองร้อย หรือว่าเรื่องของการจัดซื้อบอลลูนลาดตระเวนในอดีต
การตรวจสอบทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเป็นคนกันเองที่ตรวจสอบ
ก็ไม่ต่างจากยุคของนักการเมืองที่ก็กัดเจ็บนะ
ต่อมาค่ะหุ่นตัวนี้ชื่อว่าตัวเฮียที่รัก
มาในสโลแกนมองซ้ายขวาหาใครใยไม่พบจำประจบพบเสีย
กันระหว่างไทยกับจีนนั่นเองนะคะ ก็คือในเรื่องของการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง
ต่อมาค่ะหุ่นล้อที่มีชื่อว่าฟรีสแลนด์
ห้ามคว่ำห้ามเผยอเดี๋ยวเจอกัน
ก็เป็นหุ่นล้อที่สะท้อนถึงรัฐธรรมนูญฉบับของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์
สะท้อนให้เห็นบอกว่าการให้อำนาจองค์กรสารรัฐธรรมนูล
แล้วก็วุฒิสภาควบคุมฝ่ายการเมืองจากการเลือกตั้ง
ก็อาจจะเข้ามาถ้าได้อำนาจของรัฐบาลในอนาคตนะคะ
ส่วนแปรอักษรแน่นอนจี๊จาดเหมือนทุกปี
เขาก็เข้มข้นกันทุกปีนะคะเรียกเสียงกรี๊ดกรัด

ถูกต้อง เดี๋ยวนี้ปีนี้จีบกันแล้ว เดี๋ยวนี้จีบกันแล้ว แซวกันอยู่
เมื่อก่อนกัดกันตอนนี้จีบกันค่ะ
เขากำลังบับกันว่าฝั่งไหนมีคนน่ารักหน้าตาดีมากกว่ากัน
ถูกต้องปีนี้เขาบอกว่าเสื้อจุฬาสวย

แต่ว่าภาพเนี่ยดูแล้วโฟกัสไปที่หน้าคนใส่มากกว่านะ
หน้าลีจุลาอะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของบรรยากาศก่อนเคลื่อนขบวนล้อการเมืองเข้าสู่สนามสูบ

เพราะว่ามีทหารนอกเครื่องแบบเข้ามาเจรจากับทีมงานอิสระล้อการเมือง
เพราะว่าอยากจะขอตรวจดูเรื่องของป้ายผ้าที่จะใช้ในขบวนพาเรท

เพราะว่าในป้ายผ้านั้นมีคำว่าคอสชปรากฏอยู่
ส่วนนักศึกษาเองก็มีการปรับแต่งหุ่น

ที่ทหารเขาขอความร่วมมือมา

เพื่อขอตรวจรูปขบวนพาเรทล้อการเมืองก่อนเข้าสู่สนามด้วย
ก็เหมือนทุกปีแหละก็มีการตรวจกัน
แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะดูขลุกขลักเล็กน้อยดูรุนแรงนิดหน่อย

แรกแต่พอปีนี้ต่างฝ่ายต่างเริ่มชินกันแล้ว
เริ่มเข้าทางเริ่มรู้ทางกันก็โอเค

เนื่องจากว่าสื่อมวลชนบางสำนักไม่สามารถเข้าไปทำข่าวได้
เขาบอกว่าให้เฉพาะสื่อที่มีการเชิญเท่านั้น
แต่สุดท้ายก็สามารถเข้าได้ทุกสำนักนะครับ